เยาวชนพูดถึงเยาวชนและหลายคน มีรถจักรยานยนต์สมัยเด็กๆมีไหมคะ อ่า ครับ ทำไมฮะผมเหรอมีแต่ จักรยาน ยังไม่ทันซิ่งจักรยานยนต์ โอ๊ย ไม่ได้เรื่อง เลยใช่ไหม เออ ครับ เออ ขี่ มอเตอร์ไซค์ห้าง อา ไม่ ได้เลยอะไม่แจ๋วเลย อะ นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป โรงเรียนนะคะ แต่ว่า ถ้าขี่ ไปโรงเรียนก็ดีแต่บางคนไปประลองความเร็วใน ถนน เออก็เลยมีการ อ้าวครับ
ในสนามดีกว่าใหม่และก็ทำผลงานได้ดี
สำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ลงแข่งขันในสนามและที่สำคัญนะ
ได้รางวี่รางวัลมาด้วย

คณะอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลีเทคนิคลานาเชียงใหม่
แสดงความยินดีกับนายพงพักดีจันทร์สิบแปด สิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นนักศึกษาปวชปีสองสาขาไฟฟ้ากำลัง

อายุสิบหกปีเป็นนักศึกษาปวชปีหนึ่ง

ซึ่งนายพงพักนะคะได้รางวัลชนะเลิศด้วย
ส่วนนายพร้อมทรัพย์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ๒
ก็คืออันดับที่สามนั่นเองนะคะ
คนนี้ได้เชิญชวนกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็เด็กแว้นที่ไปประลองความเร็วกันตามท้องถนนนะ
บอกว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและผิดกฎหมาย

ถ้ามีความสามารถแล้วก็ฝึกฝนอย่างจริงจังไปเลย
ซึ่งมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วย
รวมทั้งยังสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง
ให้ครอบครัวให้สถาบันการศึกษาด้วยนะคะ
นายประสิทธิ์ชูดวงรองพอค่ะ
บอกว่าทางวิทยาลัยเน้นให้นักศึกษาคิดเป็นทำเป็น
สร้างประสบการณ์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม
มีผลงานให้เห็นมากมายนะคะทั้งทางวิชาการทักษะวิชาชีพ
และยังส่งเสริมให้นักศึกษาห่างไกลยาเสพติด
หันไปเล่นกีฬาในช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เพราะว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตถือเป็นกีฬาเหมือนกันนะ
แล้วก็เท่ด้วยนะถ้าลงแข่งในสนามได้รางวัลมาแบบนี้

สำหรับคุณพร้อมทรัพย์นี่ก็จะมีโอกาสได้ดูรถของตัวเอง
ได้ศึกษาเข้าใจเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะ

โอ้โห สุดยอดนะ